มาดูเรื่องราวนี้กันหน่อยดิฉันอ่านไปแล้วก็รู้สึกเขินไป

ม้วนเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะความรักเนี่ยเขาบอกว่าไม่จำกัดเพศ
ไม่จำกัดอายุไม่จำกัดวัยรักข้ามขอบฟ้าที่ไหนเจอกันก็รักกันได้

ถูกต้อง รักคือสื่อภาษาสวรรค์ล่าสุดค่ะสาว เทียมสาวแท้จูงมือเข้าสู่ประตูวิวา ไม่มีเพศด้วย ครับ
นี่ไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ อ่าดูหน่อยสิ เออ คือเป็นผู้หญิงหมดเลยเหรอ?

ฝั่งชุดสีม่วงใช่ไหม ฝั่งขวานี่พิธีกรฝั่งฝั่งม่วงเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวคือชุดม่วง
ค่ะ อันนี้คือสาวเทียม
ยกมือคือสาวเทียม อันนี้สาวแท้ คือคุณ ก็ดูไม่ออกหรอกว่าคนไหนเจ้าบ่าวเจ้าสาวเพราะว่าสวยทั้งคู่เลย
มาเรื่องราวของความรักทั้งคู่จะเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้
น้องปอนเนี่ยเป็นสาวเทียมนะจ๊ะน้องกิ๊บเป็นสาวแท้นะคะ
นักร้องหมอลำชื่อดังชื่อว่าแพลวแสงทอง
เรื่องราวของทั้งคู่
คุณผู้ชมค่ะความรักก่อตัวโดยน้องปอนสาวเทียมเนี่ย
ก็ยอมรับว่าเป็นกะเทยไปสอนท่าเต้นให้กับน้องกิ๊บเป็นสาวแท้
คนซ้ายนี่คือสาวเทียมขวานี่คือสาวแท้

สวยเหมือนกันแยกแทบไม่ออก

ทีนี้เนี่ยคือคุณปอนไปสอน
สอนท่าเต้นให้กับคุณกิฟต์เป็นสาวแท้
สอนไปสอนมาทั้งคู่ก็เลยโอ้รู้สึกว่า
ประทับอกประทับใจ
คือสาวเทียมเขาบอกว่าประทับใจสาวแท้เพราะว่าเป็นคนขยัน
ตั้งใจทำงานตั้งใจฝึกซ้อมตั้งใจหาเงิน
แต่ตอนนั้นสาวเทียมบอกว่าก็ยังชอบผู้ชายอยู่
แต่พอนานเข้านานเข้าความรู้สึกมันพัฒนาไป
ความสัมพันธ์ก็พัฒนาไป
ทีนี้ก็เริ่มแล้วแหละไปส่งที่บ้านบ้าง
ทักข้อความไปถามถ่ายสารทุกข์สุขติดบ้าง

เริ่มจีบความสัมพันธ์ก็คืบหน้า
ที่สุดแล้วตัดสินใจคบหาดูใจกันค่ะ
ไม่ได้คิดหยัง คนนี้ทักมาจีบ
เดี๋ยวถามว่ากินข้าวไปฉันว่ากินแล้ว

อาจจะเป็นกลับบ้านหรือเปล่าล่ะคิด

ฮอดเขาแม่น แมนแมน อ๋อรู้สึกคิดฮอดเขา
ค่ะ มาที่นี่พ่อเขาบอกว่าเขาคบเดี๋ยวบอว่าจะไหนบัดนี้ หนูก็ลองเบิ่งค่ะ แล้วตอนนั้นรู้สึกยังไงที่เขาบอกว่ามาจีบ โอเคค่ะ

ถามว่าเอาไงสิเอาก็ลองเบิงก็ลองดูนะเออ
คุณผู้ชมทีนี้หลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะ
ชาวเน็ตก็แน่นอนนะคะว่ามันเป็นเรื่องที่น่ายินดีอะ
คนก็เข้ามาแสดงความยินดีนะคะ
อย่างที่บอกไปว่าความรักเนี่ยมันไม่ได้จำกัดเรื่องเพศ
เรื่องอายุเรื่องวัยเรื่องของพรมแดนนะคะ
คืออาจจะมีใจอยู่คนละดวงอยู่คนละสวง
แต่ใจเรามันเชื่อมความสัมพันธ์กันได้ถ้ามันรักกัน
แต่ว่าคือสาวประเภทสองคนนี้คือก็ไม่ได้จะกลับมาเป็นผู้ชายถูกไหม

เป็นความรักที่มันทะลุขีดทุกข้อจำกัดหมดเลย
เราก็ยังนึกภาพไม่ออกว่าเขาจะยังไงกันต่อ
แต่ว่าก็อวยพรให้เขามีความสุขแล้วกันเนอะ